คุณผู้ชมครับเราต้องตรวจสอบสภาพอากาศให้เป็นชีวิตประจำวันกันซะหน่อยนะฮะ
และโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้นะคะวันมาคบูชาเชื่อว่าใครหลายคนค่ะ
เตรียมตัวจะไปทำบุญด้วยแล้วก็เตรียมพักผ่อนด้วย

ถามผมไม่ได้คุณหันไปถามคุณนู้นสิ

อากาศเนี่ยอย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องหลายคนก็รอลุ้น
เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้หยุดยาวนะครับเรื่องของลมหนาวอากาศเย็น
หลายคนโอ้โหอากาศเย็นแบบนี้เตรียมแพ็คข้าวแพ็คของ
ไปเที่ยวเหนือดีกว่าไปเที่ยวเหนือไปเที่ยวอีสานดีกว่ารอรับอากาศเย็น
ก็คาดการณ์นะครับว่าในช่วงวันหยุดนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า
เราก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นหนาวแบบนี้
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสาน
แต่อาจจะไม่ถูกอกถูกใจเท่าไหร่สำหรับบางคนที่อาศัยอยู่ที่
ที่ตามที่สูงนะครับ เช่น ตามเขาตามดอย เพราะก่อนหน้านี้หูอุณหภูมิดิ่งลงติดลบนะครับ เออ ก็หนาวอยู่แล้ว อืม

ส่วนใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวตามเขาต่างก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องกันหนาวให้ดี

ให้คุณผู้ชมที่ อยู่ทางบ้าน

ไอจี ไอจี
ต้องเดี๋ยวมาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับ
นั้นเท่ากับคุณรายงานหน้าจอคุณรายงานไลฟ์ไอจีด้วยใช่ไหม เชิญครับ นะครับ
นอกจากจะตรวจสอบความหนาวเย็นแล้วเดี๋ยวไปดูภาคใต้นะครับ
อย่างที่ได้มีการย้ำเตือนแล้วก็มีประกาศจากกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ
เรื่องของฝนที่จะมีโอกาสตกสองอย่างนี้
จะมีความสำคัญแล้วก็มีบทบาทต่อไทยมากแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันก่อนเลยนะครับ
เริ่มต้นกับสถานการณ์ความหนาวเย็นในเมืองไทยนะครับ
ที่หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าหลายพื้นที่
ก็จะเริ่มมีอากาศหนาวเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับ

ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นสีน้ำเงิน

ตอนนี้เองเริ่มแผ่มาแตะบริเวณทางตอนบนของภาคอีสานแล้ว
สังเกตว่ามีการแผลลงมาปกคลุมในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งก็ทำให้ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
หลายบริเวณในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้นะครับ
หลังจากนี้คำนวณไปพบว่าพื้นที่สีน้ำเงินเริ่มมีการแผลเข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ
และคาดการณ์ว่าจะแผ่แบบนี้เนี่ยนะครับต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้านี่คือการคาดการณ์ล่าสุดนะครับ
นั่นก็หมายความว่าถ้าหากเป็นแบบนี้จริงก็จะทำให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ำคืนนี้
หลายพื้นที่นะครับก็จะเริ่มสัมผัสอากาศเย็นลมเย็นเกิดขึ้น
ที่สำคัญอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าลมนั้นค่อนข้างแรงนะครับ
ใครจะจุดฟืนจุดไฟวันมาคบูชาจุดเทียนอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการ ปลิวของเปลวไฟได้แล้วอาจจะเกิดทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับ
ลมที่แรงมาแบบนี้เนี่ยนะครับหอบเอาลมหนาวมาก็จะทำให้อุณหภูมินั้นเย็นลงประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยดังนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
นี่คือการคำนวณอุณหภูมิวันนี้ต่อเนื่องไปอีกสองวันครับ
เช้าวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางนั้นอากาศก็เริ่มเย็นขึ้นแล้วนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะครับ
พบว่าอุณหภูมินั้นก็เริ่มต่ำลงโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียสถึง สิบสี่ องศาเซลเซียส

คำนวณวันอาทิตย์ครับซึ่งเป็นวันที่มวลอากาศเย็นแล้วก็ลมหนาวเนี่ยนะครับ
จะลงมาแรงที่สุดคาดการณ์ว่าต่ำสุดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นปกคลุมเป็นวงกว้างนะครับ
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ส่วนตอนกลางอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียสในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำนะครับ
ยังไงในช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วย
เมื่อบริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาวเย็นแบบนี้ตอนล่างครับเรื่องของฝนแน่นอนที่จะมีโอกาสเพิ่มขึ้น
ตั้งแต่ช่วงวันที่เก้าต่อเนื่องไปเลยนะครับถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
ซึ่งจากการคาดการณ์ครับตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับอาจจะตกหนักบางแห่งคลื่นลมก็จะแรงด้วย
ใครไปบริเวณดังกล่าวก็ตรวจสอบสภาพอากาศวางแผนการใช้ชีวิตด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับเดี๋ยวคืนนี้มาติดตามกันต่อในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป